ว่าหลายท่านได้ยินกันมาตลอด อย่านอนตื่นสาย อย่าอายทำกิน อย่าหมิ่นเงินน้อย อย่าคอยวาสนา
จ๊ะนงพนีบอกเลยว่าเธอเนี่ยครบทุกรสชาติไม่นอนรอหรอกค่ะงานไม่มีแบบนี้
ไม่ต้องอายทำกินค่ะขยันกันไปเลยค่ะเต็มที่นะคะเจอโควิดเต็มไปสองปีค่ะ
ลายเป็นคนตกงานไปแล้วแต่บอกเลยว่าตอนนี้หันมาไลฟ์ขายของนี่ดูสิคะ
เช่าพระเหรอ โอ้สาธุจ้าถึงไม่ใช่เป็นเซียนพระแต่ไปดูลีลากันหน่อยค่ะใช้ได้เลยล่ะ
ดูค่ะ เป็นไงคะ ว้าว ใช้คำว่าว้าวนะคะคุณขานี่ อันนี้ อันนี้ภูมิใจนำเสนอ
เนี่ย เพจ จ๊ะอยาก ขายเข้าไปดู นะคุณผู้ชม คือคุณจ๊ะเนี่ยเขาโพสต์บอกเอาไว้บอกว่าหนูแทบจะไม่ใช่นักร้องคนนึงแล้ว เออนะคะไม่มีงานร้องเพลงให้โชว์ไงก็เลยไลฟ์แพง ไหมอะเชอ รี่ อยากเช่าเลยอะเออ
ขายพระนะฮะเช่าพระให้เช่าแฟนคลับมาบูชากันนะฮะ
จ๊ะเนี่ยก็อัดคลิปมาเล่าให้เราฟังด้วย
บอกว่าที่ทำอยู่เนี่ยเออก็ไม่ได้กะว่าจะเป็นธุรกิจอะไร
หรือว่าจะร่ำรวยจากการขายในครั้งนี้หรอกนะฮะ
แต่ใจจริงของจ๊ะก็คืออยากจะหาอะไรทำตอนที่ตัวเองมันเครียดอยู่นะตอนนี้
งานก็ไม่มีไม่รู้จะทำไงเดี๋ยวไปฟังจ๊ะหน่อยค่ะ
ใช้คำว่าแบ่งปันดีกว่าไม่ไม่อยากใช้คำว่า ธุรกิจนะคะ
เอาจริงๆนะคือจ้าเป็นคนที่แบบว่า คือเราเป็นเป็นเป็นเป็นคนที่

ถือว่าเป็นการเผยแผ่บารมีของหลวงพ่อด้วยนะคะ ทุกๆองค์เลยนะคะ
ทุกๆรูปทุกๆเกจิเลยนะคะ ก็ฝากด้วยนะคะ
ก็วันนี้ก็ถือว่าทำแบบคลายเหงาเล่นๆ เพราะว่าเราอยู่เฉยๆแล้วเราเครียดเครียดจ
บอกว่าจริงๆได้ความรู้มาจากคุณแจ็คธนพลเนี่ย แหละเออนะ คะเดี๋ยวโอกาสหน้านะคะ จ้าเดี๋ยวเพื่อวันที่สิบหกยังไงขอเลขเอ้ยฉันงงแต่สิบหก เนี่ย เออเอออะอะ ติดตามบันเทิงไทยรัฐนะคุณผู้ชมนะความหวังเรา นะ อ๋อเห รอ เออ เช่า พระเช่าพระ เออ ค่ะ